มองทุ่งสีทองคราใด
ยิ่งปวดหัวใจ
เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลือเกิน ผ่านไปแล้วนะครับเพลงเจ้าปัญหาเพลง

เฉลย พร้อมไหมยัง ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วก็ได้เลยนะครับ

สำหรับเพลงที่ห้านักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องโบนะครับ

น้องโบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โครงใจโครงใจโครงใจโครงใจ

มูลค่า แปดหมื่น บาท
น้องโบ ร้อง

โครงใดครับ
ร้องได้ครับ
เพลงนี้เรียกได้ว่ากดดันกันสุดไปเลยนะคะ

เทตัวช่วยหมดหน้าตักค่ะ
ทั้งที่ร้องได้แต่ว่าความตื่นเต้นมันทำให้กดดันเหลือเกิน
แต่สุดท้ายทำได้ค่ะผ่านมาได้

น้องโบรับแล้วค่ะ แปดหมื่น บาท
จากบทเพลงสัญญาบ้านทุ่งนะครับ
ของวิรดาวงเทวันครับ
เป็นไงเรียบร้อยร้องได้
ไหนทำท่าแบบร้องได้ดิตอนนี้ผ่อนคลายดิ

ไหนลองผ่อนคลายแบบเป็นตัวเองสิ
ตอนนี้โบมีเงินแปดหมื่นแล้วมันเยอะไหมสำหรับโบ เยอะมากเลยค่ะ
เห็นบอกโตขึ้นเราอยากเป็นนักร้อง หลังจากมารายการร้องได้ให้ล้าน ค่ะ
ลูกทุ่งสู้ชีวิตแล้ว ตอนนี้ร้องไปแล้วกับเพลงที่กดดันที่สุดเมื่อสักครู่นี้ไปแล้ว
ใจยังอยากเป็นนักร้องอยู่ไหม อยากค่ะเพราะความฝันของหนู
ความฝันของหนูอยากเป็นนักร้องหนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เป็นนักร้องมันก็ต้องทาครีมทาอะไรหน่อยไหมปกติเรามีครีมทาไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ชอบทา มันทาแป๊บเดียวก็ไม่ทามัน ทำไมไม่ชอบทา เพราะว่าอะไร?
สิบบาทเลย ค่ะ เสียดายตังค์ เห็นทีมงานบอกว่า
เคยซื้อครีมมาทาแต่ไม่ซื้อแล้วเพราะเสียดายตังค์ อืมสมมุติครีมทาหน้า เขา
ข่าวนี้ยี่สิบบาทกับซื้อข้าวซื้ออะไร ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าว
กับข้าวด้วยจะได้กินกันในบ้าน หลังจากที่เสียเงินกับครีมไปหลอดละสิบบาทนะ
หลอดก็มาคิดได้ว่าไม่เอาแล้วฉันเป็นอย่างที่ฉันเป็นนี่แหละ
แล้วฉันเก็บเงินไว้ซื้อกับข้าวให้แม่ให้พ่อให้น้องให้พี่กินดีกว่า

คุณแม่ คุณแม่รู้ไหมว่าเขาอยากเป็นนักร้อง ก็ รู้ค่ะ เขามาบอกว่าไง?
บอกว่าเขานี่นะอยากเป็นนักร้องนะ แต่ก่อนคุณครูก็พาไปหาร้องตรงนั้นตรงนี้
เขาก็ร้องได้หมดน่ะ ค่ะ ตอนที่ลูกสาวเดินมาบอกแม่อยากเป็นนักร้อง
แม่รู้สึกยังไงคะตอนนั้น ร้องเพลงเป็นหรือเปล่าเพราะว่า อยากเป็นนะ
จะร้องได้เด้ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ ที่ทำงานเขาก็ร้องเพื่อนเพื่อน
ทำงานด้วยกันก็ร้องเพื่อนเพื่อนฟัง ค่ะ เพลง ฝากเพลงถึงพ่อค่ะ เพลงอะไร
เวลาร้องชอบมีคนร้องไห้ ค่ะ ก็ ร้องงานแต่ง อ๋อ โบเอาไปร้องที่ไหนคะ
งานบวชขึ้นวันปีใหม่ค่ะร้องที่ทำงานก็มีคนร้องไห้
เวลาโบร้องเพลงนี้แล้วแม่เคยเห็นโบขึ้นบนเวทีเต็มไหม
ตอนวันปีใหม่แม่ฟังเพลงที่หนูร้องแม่ก็น้ำตาไหล ค่ะ เหรอ
แล้วณวันนี้คุณแม่มาเห็น โบเขาร้องเพลงบนเวทีของเรา
เพื่อต่อสู้เพื่อเอาเงินไปไปจุนเจือครอบครัวบนเวทีของเรา
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่น้องโบเขาทำได้
ตอนมาก็คุยกันนะโบจะทำได้บอ ทำได้สิแม่เขาว่า น้องชายเขาว่า
จะได้กลับบ้านไปเท่าไหร่เชียวเพราะว่า เพราะว่าพี่สาวเขา
บิ๊ก ตอนนี้พี่โบมีตังค์แปดหมื่น เก่งไหม เก่งครับ น้องเขาก็เรียนเก่งนะครับ
เรียนเก่งไหม ค่ะสอบได้ที่หนึ่ง เหรอ สอบได้ที่หนึ่งเลย โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
บิ๊กทหารครับอยากเป็นทหาร เป็นรั้วของชาติดีมากแล้วน้องเขาเป็นไง
น้องบิ๊กนี่เป็นไงสนไหม นี่ สนมาก ค่ะ เด็กผู้ชายไงทมนนิดนึง
รักพี่โบไหม รักครับ รักแค่ไหนอะ ให้เดินมาหอมแก้มทีหนึ่งมา มา

ขอบคุณค่ะเชิญคุณกลับที่คุณค่ะคุณบิ๊ก ปกติแล้วสนิทกันไหม นะ สนิทค่ะ
รักน้องไหมลูกรักมากรักมาก เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้
การแข่งขันของเรานักสู้รุ่นจิ๋วตอนนี้เดินทางมาถึงเป้าหมาย ค่ะ
เพลงเป้าหมายหนึ่งแสนบาท นับเพลงที่หก
ตอนนี้ตัวช่วย ไม่มีแล้วภาวนาอย่างเดียวให้เพลงเปิดมาแล้วเป็นเพลงที่เราร้องได้ ค่ะ
มาถึงเพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาทเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หก มาแล้วครับ
เป็นเพลงของเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง ครับ

ที่สำคัญเป็นค่ะเพลงที่แล้วกับเพลงนี้

เพลงนี้ค่ะแล้วตัวเงินมันเยอะด้วย

แต่ที่สำคัญคือตัวช่วยไม่มีให้ลดความตื่นเต้นแล้ว

หยุดแล้วรับแปดหมื่นกลับไป

หนึ่งแสนรอโบอยู่

ทบทวนค่ะโบว่าจะเอายังไงกับเกมนี้
โอ้ครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หก

แข่งขันของเราบอกเราตั้งแต่เริ่มมาแข่งขันว่าอยากได้หนึ่งแสนบาท
น้องโบครับฟังอินโทรเพลงที่หกไปแล้ว
จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้หรือหยุดครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต